คุณผู้ชมฮะมาดูผู้ชายคนหนึ่ง
โพสต์คลิปแฉเลยพฤติกรรมของแท็กซี่นะครับ
โชเฟอร์เป็นคนขับแต่ให้ภรรยานั่งมาด้วย
และทีนี้มีการเรียกเก็บค่ารถแบบเหมา
สมุทรสาครเท่าไหร่พี่โอ้คิดมาแปดร้อยบาท
ทีนี้คนที่เป็นผู้โดยสารเขาก็จะลงหน้าดอนเมืองนี่แหละครับ
ไปได้ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองเขาบอกว่าไม่เอาถ้าเหมาแบบนี้ไม่ไปนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้เอาคลิปนี้มาลงโซเชียลนะครับ
อันนี้ครับมาจากดอนเมืองนะครับตอนนี้ยังไม่พ้นดอนเมืองเลยไป
ฟ้องแน่ครับ เท่าไหร่ครับ มองหน้าพี่
อะไรนะ เนี่ยมายังไม่ถึงดอนไม่ถึงไหนเลยสองร้อยเนี่ย
โอ้โหนี่แหละครับเป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งขึ้นรถแท็กซี่
แล้วเจอรถแท็กซี่เรียกเก็บแบบเหมาจ่าย
เขาก็เลยแฉอยู่ในโลกโซเชียล
แฮชแท็กหากินง่ายเกินไปไหมครับ
อนเมืองไปสมุทรสาครแปดร้อยกว่าบาทนะครับ
มิเตอร์ก็ไม่กดแล้วก็เอาเมียขึ้นมาด้วย
นี่คนเสื้อขาวนั่นผู้หญิงเป็นเมียของโชเฟอร์แท็กซี่นะ
ทีนี้พอขึ้นรถกันไปแล้วนะครับ
ก็เลยถามว่าค่ารถเท่าไหร่ทำไมไม่กดมิเตอร์

บอกว่าเขาก็วิ่งกันแบบนี้หมดแหละนะฮะ
และทีนี้ตัวผมเนี่ยที่เป็นคนขึ้นรถเป็นผู้โดยสารเนี่ย

คิดว่าผมเป็นคนต่างจังหวัดหรือไง

ผมก็เลยจะขอลงแล้วก็จะไม่ไปต่อนะครับ

ก็คิดตังค์แล้วสองร้อยบาท

แล้วก็เรียกเก็บเงินผมตามคลิปเลยครับ
โอ้โหเงินหายากยังจะทำมาหากินแบบนี้อีก

ทำงานกันเป็นระบบเลยนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนออกมา
ถึงการเรียกแท็กซี่จากดอนเมือง

และทีนี้ครับคนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็น
บอกโอ้โหเจอมาบ่อยครั้งเลย
แท็กซี่ตามสนามบินชอบเหมานะฮะ
แต่เราไม่เหมาแท็กซี่ทุกคันนะคุณ

คุณผู้ชมฮะแต่ว่าเรื่องของราคาเหมาของแท็กซี่เนี่ย
กรมการขนส่งทางบกต้องเข้าไปดูนะ
เอาข้อกฎหมายมาบังคับใช้ให้ถูกต้อง

มันมีราคาเหมาด้วยหากไปต่างจังหวัด
ให้คุณผู้ชมลองดูที่เราลองดึงมา
เพราะว่าในโลกโซเชียลเขาบอกว่ามีค่าโดยสารแบบเหมาของแท็กซี่นะครับ
อย่างไปกระบี่ระยะทาง แปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตรคุณ

ไปกระบี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ถ้าไปกลับคิดแบบเหมาเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย

สงขลาเนี่ยก็เก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะเออเก้าร้อยห้าสิบกิโลแบบเหมาก็ เก้าพัน กว่าบาทเที่ยวเดียว
ไปกลับก็ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท
ทีนี้มีอะไรอีกภูเก็ตเนี่ยนะคะแปดพันห้าร้อยไปเที่ยวเดียว

ปัตตานีไกลค่ะเที่ยวเดียว เก้าพันห้าร้อย

ส่วนขอนแก่นเนี่ยนะคะไปเที่ยวเดียว สี่พัน ไปกลับ หกพัน
ทีนี้เดี๋ยวขอดูอีกหน้าหนึ่งหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อีกหน้านึงเนี่ยเห็นไหมอุบลหกพันไปกับเก้าพัน
ร้อยเอ็ดเที่ยวเดียวห้าพันไปกับเจ็ดพันห้า
ชนบุรีไปเที่ยวเดียวพันสองไปกลับพันแปด

อันนี้คือสมุทรสงคราม หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร
ซึ่งไปเที่ยวเดียวอะ หนึ่งพันสามร้อย คุณไปกลับ หนึ่งพันแปดร้อย
อันนี้เขาเหมาเท่าไหร่นะตอนแรกแปด แปดร้อยบาทนะ
แต่ว่าราคาต่างที่เป็นราคาเหมา
ก็ไม่รวมค่าทางด่วนค่าจอดรถตามสถานที่ต่างนะครับ
แล้วก็ค่าบริการอื่นที่ทางลูกค้าหรือผู้โดยสารต้องการ
แล้วก็มีเงื่อนไขอะไรต่างอีกมากมายนะครับ
แต่ทีนี้กรมการขนส่งทางบกบอกว่าตามพรบจราจร สองพัน
รถแท็กซี่ที่มีมิเตอร์อย่างไรก็ต้องกดมิเตอร์อยู่ดี
เรื่องของอัตราการเหมาจ่ายอะไรต่างถือว่ายังผิดกฎหมายอยู่นะครับ
อันนี้ก็อยากให้ทางกรมการขนส่งทางบกได้มีการตรวจสอบดูนะครับ
แล้วก็ต้องดูนะว่าทางผู้เสียหายรายนี้ได้เอาคลิปนี้ไปแจ้งความอะไรไว้หรือเปล่านะครับ